จากเรื่องราวของไก่ไปกันที่เรื่องราวของฉลามวานกันบ้าง
ฉลามวานเนี่ยเราไม่ได้พบเห็นในประเทศไทยกันมานานมากแล้วนะคะ

กลุ่มนักดำน้ำนะคะเขาพบฉลามวานครั้งแรก
ระหว่างช่วยกันเก็บขยะในทะเลตามแนวปาการังชายฝั่งเกาะลิบงจังหวัดตรัง
บอกเลยว่าสร้างความตื่นตาตื่นใจมากค่ะ
นี่แหละค่ะที่เราเห็นกันอยู่นี่แหละ แล้วเราเข้าไปถ่ายได้ใกล้มากเลยนะใหญ่มากเลย เริ่มเทิมขนาดนั้น

นี่คือฉลามวานขนาดประมาณ ห้าถึงหก เมตรเลยนะคะ
ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับว่ายน้ำเข้ามาใกล้กับกลุ่มนักดำน้ำทั้ง ยี่สิบห้า คน
ที่กำลังช่วยกันเก็บขยะใต้ท้องทะเลตามแนวปาการังแล้วก็จุดวางปาการังเทียม
บริเวณกองหินเผาเกาะลิบงอำเภอกันตังสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักดำน้ำเป็นอย่างมาก
ขนาดเราเห็นเรายังตื่นตาตื่นใจเลยนะขณะที่นายประจวบ ขออภัยนะคะโมคะรัตน์นะคะ
ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่เจ็ดเขาบอกว่า
เป็นการพบฉลามวานครั้งแรกในท้องทะเลตรัง และแสดงให้เห็นว่าท้องทะเลแห่งนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ
พร้อมฝากถึงชาวประมงแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะให้ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
ไม่ทิ้งขยะลงในทะเลด้วยค่ะ ครับ แต่เห็นแบบนี้แล้วก็ยังเจอขยะอยู่เยอะใช่ไหม
เนี่ยโดยปริมาณขยะที่เก็บได้บริเวณแนวปะการังกองหินเผาตลอดแนวชายฝั่งหนึ่งตารางกิโลเมตรนะคะ
มีจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลกรัม เป็นขยะจำพวกเครื่องมือประมง อวนบ้างเชือกบ้างขวดน้ำมันขวดแก้วและสายพานค่ะ อืม ครับ
ส่วนบริเวณชายหาดทุ่งคลองสนและท่าเทียบเรือคลองสนตำบลบ่อหินอำเภอสิเกา
มีผู้เข้าร่วมเก็บขยะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ซึ่งปริมาณขยะที่เก็บได้บริเวณนั้นนะคะ มีจำนวนถึง สองร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัมค่ะ
เป็นขยะจำพวกขวดแก้วขวดพลาสติกโฟมถุงพลาสติกเป็นต้นแบบนี้นะคะ
สำหรับกิจกรรมเก็บขยะในครั้งนี้ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงห้า มีนาคม
มีจิตอาสาเก็บขยะใต้ท้องทะเลตามแนวปาการังเกาะลิบงจังหวัดตรัง
แล้วก็ชายฝั่งองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะลิบง
องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อหินโรงเรียนบ้านพรุจูด
บ้านหัวหินบ้านฉางหลางโรงเรียนบ้านดุ ดุหุน
รวมถึงชาวพรุจูดร่วมกันจัดขึ้น
เพื่อที่จะจัดการเก็บขยะใต้ท้องทะเลที่ตกค้างอยู่
แล้วก็ช่วยกันรักษาระบบนิเวศทางธรรมชาติเอาไว้ด้วยนะคะ
คือเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยก็ยังภาคภูมิใจได้นะครับ
ท้องทะเลตรังเนี่ยก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่
แต่ที่น่าตกใจคือจำนวนขยะ

มันหนักมากนะครับสองร้อยสี่สิบแปดกิโลกรัม
มันใหญ่จริงเพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าเป็นห่วง

คือตอนนี้ยังสมบูรณ์อยู่ถึงขั้นกับว่าพบฉลามวานเลย
แต่ถ้าในอนาคตปริมาณขยะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยแบบนี้
ดิฉันคิดว่าเราอาจจะไม่ได้พบฉลามวานอีกนะ